มาดูเรื่องราวของรถตู้กันหน่อย
คุณผู้ชมก็มีปัญหาต่อเนื่องมายาวนาน
ล่าสุดก็มีผู้โดยสารคนหนึ่งเขาแอบถ่ายภาพมา

เป็นรถตู้แบบตัวยืน

ให้คนโดยสารยืนแล้วก็ไปเกาะ
คือจริงก่อนหน้านี้ก่อนที่เขาจะมีการกวดขันเรื่องของระเบียบรถตู้ต่างนานา
มันก็มีตัวยืนแบบนี้ยืนกันจนเบียดแน่นเลยนะ

รัฐบาลกรมขนส่งไปห้ามรถอายุเกินสิบปีวิ่งให้บริการรถไม่พอ
ซึ่งจริงแล้วมันไม่ใช่เหตุผลนี้ซะทีเดียว

คือกลายเป็นกระแสวิพากษ์วิจารณ์ในโลกออนไลน
หลังจากที่ทวิตเตอร์ของจอสร้อยนี่แหละครับ
เขามีการเผยแพร่ภาพมีผู้โดยสารส่งไปให้นะฮะ
รถตู้โดยสารประจำทางสายสุวรรณภูมิอ่อนนุษย์
มีผู้โดยสารหลายคนต้องยืนเกาะขอบเบาะบ้างอะไรบ้าง
สภาพก็เบียดกันแบบนี้เหมือนรถเมย์นะแต่มันคือรถตู้นะครับ
จากนี้ก็ยังมีรถตู้อีกคันอีกหลายเส้นทางในช่วงที่ผ่านมา
อย่างเช่นรถตู้สายสามสามแปดรังสิตเชียงรากน้อย

ซึ่งทำให้ผู้โดยสารต้องมีสภาพคือตีตัวยืนแบบนี้เยอะแยะมากมายนะครับ
ผู้ที่โพสต์เองก็เข้าไปแสดงความคิดเห็นสักส่วนใหญ่
เขาบอกว่านอกจากกังวลเรื่องความปลอดภัยแล้วเนี่ย
เขายังมองว่าเรื่องที่มันเกิดขึ้นมันเป็นเรื่องของนโยบายคุมรถตู้
อายุเกินสิบปีของกรมขนส่งหรือเปล่าทำให้รถตู้ไม่พอ
แต่จริงแล้วเนี่ยผู้โพสต์อีกกลุ่มหนึ่งเขามองว่า
ปัญหานี้มันเกิดมานานแล้วไม่ใช่เหตุผลนี้หรอก
อย่างเช่นรถตู้สายอมรทรัพย์หนองจอกเอง
ช่วงเร่งด่วนผู้โดยสารบางคนยอมที่จะตีตัวขึ้นไปยืนเพราะว่ารีบ
เหมือนเป็นการสมประโยชน์กันทั้งสองฝ่ายวินวินแบบนั้นแหละ

ส่วนเรื่องของการดูแลผู้โดยสารเนี่ยล่าสุดก็มีการมอบหมายให้ขอสมก.
จัดรถตู้และรถโดยสารปรับอากาศให้มันเพียงพอ
ถ้าเกิดว่าคิดว่าไม่พอเพราะว่ามีการจัดระเบียบเรื่องของอายุรถสิบปี
รวมทั้งจัดเจ้าหน้าที่ติดตามเรื่องของการให้บริการในจุดจอดรถตู้ด้วย

ส่วนปัญหาที่มันเกิดขึ้นกรมขนส่งก็มีการเรียกคนขับรถตู้มาปรับ ห้าพัน บาท
พร้อมทั้งส่งตัวเข้าอบรมแล้วก็บันทึกประวัติไม่ให้ทำผิดซ้ำแบบนี้ขึ้นมาอีกนะครับ